กลับเข้าสู่รายการอบตมหาสนุกครับ
ช่วงนี้เนี่ยเราจะมาย้อนดูความสามัคคีของเกมสุดมัน
ที่คนสามวัยในตำบลต้องช่วยกันปฏิบัติภารกิจพิชิตทุนสนับสนุนตำบล
กับช่วงอบตขอแรง
ซึ่งเกมที่เรานำมาท้าชาวบ้านแต่ละที่เนี่ย
ก็ประยุกต์มาจากวิถีชีวิตและอาชีพส่วนใหญ่ของคนในพื้นที่นั่นเองล่ะครับ
และนี่ก็คือสามเกมแห่งความสามัคคีที่ใครก็พูดถึง
เริ่มกันที่เกมอาบน้ำช้างหอบหญ้าช่างกิโลจากอบต.กระโพจังหวัดสุรินทร์
วิถีชีวิตของคนที่นี่เนี่ยอาศัยอยู่ร่วมกันกับช้าง
ยังก็เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเราจึงประยุกต์เกมนี้ขึ้นมาครับ
ให้ชาวบ้านได้ออกแรงกันและภารกิจที่ชาวตำบลกระโพจะต้องร่วม
พร้อมกับพาน้องช้างเนี่ยมากินย่าแม่มันสุดๆล่ะครับ
ครบแล้วค่ะ ครบร้อยกิโลแล้ว
ช้างมา เอาช้างมา
การเดินทางมาถึงตำบลที่มีการปลูกและขายมะพร้าวกันเยอะที่สุดในประเทศตำบลหนึ่ง
มีเหรอที่เราจะไม่นำมาเป็นเกม

เพียงขนปอกและนำมะพร้าวมาขูดขูดขูดขูด
ขูดให้ได้สองกิโลกรัมภายในเวลาเจ็ดนาทีแม่

แต่ขอบอกนะว่านายกอบตที่นี่เนี่ยเขาลงทุนเล่นเองด้วยล่ะ

หยุดครับหยุดครับหยุดครับ
ใครก็ได้เอายาดมมาให้นายกหน่อย
อีกหนึ่งเกมที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับ
กับสามัคคีตีเหล็กจากอบตร่องฟองจังหวัดแพร่
นี่คือเกมที่ประยุกต์มาจากอาชีพที่ต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อและพละกำลังของบรรดาชาวบ้าน
ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นนักสู้
เพราะต้องสู้กับความร้อนเพื่อให้ได้เหล็กคุณภาพชั้นเลิศ

ตัวแทนคนในตำบลจะต้องขนเหล็กมาชั่งให้ได้หนึ่งร้อยกิโลกรัม
จากนั้นก็ตีตีตีตีต่อด้วยการเชื่อมด้ามให้พร้อมขายใช้งานห้าเล่ม
เราไปชมภารกิจนี้กันอีกครั้งครับ
ไปแล้วไปชอบ ไปแล้วตีเลยตีเลยตีเลยเร็วไปเลย ออกนะฮะออกตาเราจะแสบ

ออกเสร็จวางโอ้โหวางแล้วนะฮะ
แต่ที่สุดของเกมสามัคคีสุดมันต้องขอยกให้กับเกมนี้เลย
อาบน้ำช้างหอบย่าช่างกิโล
ขนาดคนเล่นเองเนี่ยยังปวดหัว
นี่มีน้องช้างเข้ามาผัวพันให้วุ่นวายหนักเข้าไปอีก
นี่แหละที่สุดของเกมแห่งความสามัคคีสุดมัน
ดีนะที่ตอนแข่งขันกันในวันนั้น
น้องช้างเขาอารมณ์ดีอยู่กับที่นิ่งๆให้ชาวบ้านเขาอาบน้ำ
ลองนึกภาพว่าเขาอารมณ์ไม่ดีสิครับ
งานนี้เนี่ยตัวใครตัวมันล่ะครับ
เราไปชมความสนุกสนานของเกมแห่งความสามัคคีเกมนี้กันแบบเต็ม

เอาอย่างนี้ นอนเลยนะครับ ผมง่ายเลย ง่าย โอ้ยสบายเลย ลูก
เลยเป็นยังไง เป็นยังไงสุดยอดสุด ยอด เร็วโอ๊ย รีบอาบ นะคะรีบอาบเราต้องทำเวลา

โอ้โห โอ้โห
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วยกธงเขียวแล้วไปเลย
ไปเลยไปเลยเร็ว
เรียกว่าวิ่งขนยากันให้อลละหมานเลยล่ะครับแม่
ก็แงสิตั้งหนึ่งร้อยกิโลกรัม

แต่เพื่อชาวบ้านยังไงก็ต้องเต็มที่

แล้วช้างมาเอาช้าง
มา มาเลยเร็วเร็วเร็ว กินคำแรกเร็

ทั้งมันทั้งลุ้นแม่
นี่แหละครับคือที่สุดแห่งเกมแห่งความสามัคคีสุดประทับใจ

ตัวแทนคนสามวัยบวกน้องช้างอีกหนึ่ง
เชือกของตำบลกระโพจังหวัดสุรินทร์ก็ปฏิบัติภารกิจกันสำเร็จ
แบบนี้เนี่ยก็รับทุนสนับสนุนตำบลจำนวน สามหมื่น บาทไปตามระเบียบละครับ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งช่วงความประทับใจในรายการที่เรานำมาฝากกันครับ
ช่วงหน้าเนี่ยห้ามพลาด
เพราะเราจะมาประมวลมุกฮาของเหล่าดารารับเชิญกัน
อบตมหาสนุก